เหตุที่พ่อแม่ผู้ปกครองอยากจะเอามาเตือนเป็นอุทาหรณ์นะฮะ
เรื่องของไฟรั่วตรงเสาไฟฟ้า
โดยเฉพาะตรงนี้คุณสนามเด็กเล่นในหมู่บ้าน
เด็กหญิงวัยเก้าขวบเล่นอยู่กับเพื่อนนะฮะ
แล้วปรากฏมือไปแตะเสาไฟ
และทีนี้พอแตะเสาไฟด้านล่างมีน้ำเจิง
เสาไฟมีไฟรั่วก็เลยถูกไฟดูดนะครับ
คุณผู้ชมดูวงจรปิดกันหน่อยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะวงจรปิดไม่มีสำหรับเหตุนี้นะครับ
แต่ว่านี่เป็นนาทีที่โอ้โหสะเทือนใจมากเลย
พ่อแม่ต้องมาอาบน้ำให้ลูกแต่ลูกไร้วิญญาณแล้วนะครับ

เด็กหญิงสรรรัฐมุ้งผู้กลางหรือว่าน้องเกลอายุเก้าขวบ
นะครับนักเรียนชั้นป สี่ โรงเรียนกุลโนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ
พ่อแม่แล้วก็ญาติกำลังอาบน้ำชำระร่างกายให้
แล้วก็แต่งตัวด้วยชุดกีฬาก่อนนำไปประกอบพิธีทางศาสนา

ทีนี้ผู้เป็นแม่ร้องไห้ตลอดเวลา

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสนามกีฬาในหมู่บ้าน
ในพื้นที่หมู่สามบ้านสวยตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ช่วงเกิดเหตุคือหัวค่ำเมื่อคืนนี้คุณ
คือฝนตกลงมาก่อนหน้านี้นะจนมีน้ำเจิ่งนองพื้น

น้องเกลกับเพื่อนเก้าคนออกมาเล่นฟุตบอล
เพราะน้องเกลเป็นนักกีฬา
เป็นเด็กผู้หญิงแต่ชอบเล่นกีฬาตรงลานกีฬาของหมู่บ้าน
ซึ่งห่างจากบ้านไปแค่สี่สิบเมตร
แต่นี่คุณมาชี้จุดเกิดเหตุ
นี่แหละครับเห็นเสาไหมฮะนี่คือเสาไฟ
น้องเกลเอามือมาโดนเสาไฟตรงพื้นมีน้ำเจิ่งนอง

สุดท้ายน้องเกลถูกไฟดูดมือและตัวติดอยู่กับเสาไฟนะครับ
แล้วก็แม่น้องเกลบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงเพื่อนน้องเกลตะโกนเรียก
บอกว่าน้องเกลถูกไฟดูดน้องเกลถูกไฟดูด
แม่รีบวิ่งกันมาพ่อรีบวิ่งกันมา
และพยายามใช้วิธีในการเอาผ้าดึงตัวน้องเกลออกมา
และพ่อเป็นคนปั๊มหัวใจนะครับ
ปรากฏว่าชีพจรฟื้นขึ้นมานะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตลูกสาวไว้ไม่ได้นะฮะตอนนี้คือยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามารับ
ผิดชอบเลยนี่ชาวบ้านมาชี้ให้ดูนะครับจุดที่ไฟมันน่าจะดูดไฟรั่วแบบนี้ เพราะว่าทั้งสภาพของสายสภาพของเสาเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้อยากให้ทางเทศบาลตำบลพิมายนะฮะซึ่งเป็นผู้ที่ติดตั้งไฟส่องสว่างตรงนี้นะ
ออกมาแสดงความรับผิดชอบและจะแก้ไขยังไงต่อ
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับเด็กอีกนะครับ

เคยบอกว่าโตขึ้นอยากจะเป็นทหารเหมือนพ่อ
แต่ต้องมาเสียชีวิตก่อนวัยอันควรแค่เก้าขวบเอง

คุณพ่อบอกโอ้โหสงสารลูกมากเลย